สวนสัตว์โคราชเปิดบ้านหลังใหม่ให้กับฝูงนักล่าไฮยีน่าลายจุด
พร้อมให้เหล่าผู้กล้าเผชิญหน้ากับนักล่าจอมเจ้าเล่ห์ยนโฉมอย่างใกล้ชิด
นายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมา
พร้อมเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นครราชสีมาเปิดส่วนแสดงใหม่
ให้กับไฮยีน่าลายจุดจำนวนหกตัว
เพศผู้สามตัวและเพศเมียสามตัว
อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี
ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศและจากสวนสัตว์ดุสิต
โดยจะปล่อยให้ไฮยีน่าลายจุดทั้งหกตัว
เข้าสู่ส่วนแสดงใหม่อย่างเป็นทางการในวันนี้
นำโดยพี่มังคุดจ่าฝูงหน้าเกรงขามเพศเมีย
ตามด้วยสมาชิกอีกห้าตัวเพศเมียสองตัว

กับเพศผู้อีกสามตัวชื่อน้องชาตรีแจ็คสันและวิกกี้
โดยนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมไฮยีน่าลายจุดได้
แบบใกล้ชิดบนสะพานสกายวอล์ก
ที่ยกระดับการเที่ยวชมส่วนแสดงได้ทั่วพื้นที่
ให้ได้เห็นอย่างตื่นตาตื่นใจ